ตอนนี้ประชาชน ในพื้นที่อำเภอสะเดาจำนวนมากนะฮะและรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงฮะมาที่บริเวณจุดที่พบเรือโบราณนะฮะที่คลองไม่มีชื่อนะฮะหมู่หนึ่ง

ไปนี่เลย เนี่ยตึงลงลงไป
ตรงนี้เลยมันลึกอะขึ้นไม่โหลดอะ ใช่ ลงเลยไม่ได้

มาทางหัวขอโทษนะคะ จ้า ลูกจะมา
ขอโชคขอลาบนะคะ ให้โชคลูกสักสามตัวนะแม่รางวัลที่หนึ่งนะ
แกถ่ายเอาฉันชัดเจนเลยเหรอ ใต้ไกลจังไงสิบวัน แกไม่เอาแผงลอตเตอรี่ฉันบ้างเหรอ คุณแม่คะเนี่ย ไปถ่ายหัวคุณแม่คะ ลูกพี่น้องผมลูกตารุ่น ลูกเคยตารุ่น เจ็บหัว ก็ปวดหัวก็ปวดหัวหมากันเรื่อยเนี่ยกับพวกก็มาจะตูบก็โดดถึงเขาให้ ถึงเขาก็มาลูบถึง อืม
ก็เขาเดิมได้เบอร์ได้อะไรกัน เออ

คือ ตั้งแต่ตั้งแต่เจอก็มีการทุกข์ไว้กันมาเลยนะฮะ ตึงแต่ว่ามาเลก็